มีเด็กวัยรุ่นเจ็ดคนไปเล่นน้ำโขงกัน
สุดท้ายเนี่ยน้องที่อายุสิบห้าปีเยาวชนชายนะครับ
จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ จะมีน้องวงกลมสีแดง
นี่เป็นน้องที่แบบลอยไปเลยเห็นไหมครับ
แล้ววงกลมสีเหลืองเนี่ยเพื่อนเนี่ยพยายามจะไหว้เข้าไปช่วย

สุดท้ายเนี่ย น้องในวงกลมสีแดงเนี่ย
เด็กเยาวชนชายวัยสิบห้าปีนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหนาทีชีวิตตรงนี้
แม่น้ำโขงนะฮะที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ต้องเตือนกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะทางหน่วยเป็นหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง
หรือว่านขอรเชียงรายเนี่ยร่วมกับกู้ภัยด้วยหลังจากได้รับแจ้งก็ไปช่วยกันค้นหา
จากเย็นจนค่ำนะฮะ นักเรียนชั้นม สองเยาวชนชายวัยสิบห้าปีจมน้ำหายไป
มาเล่นน้ำกับเพื่อนที่แม่น้ำโขงตรงนี้คือจุดแถวแถวท่าน้ำบ้านศพคำ
ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย หายไปประมาณห้าโมงเย็น
หาถึงห้าทุ่ม ค่ะ ยังไม่เจอนะฮะ แล้วน้ำกลางคืนเนี่ยมันสูงขึ้นแล้วก็ไหลแรงขึ้นกว่าตอนเย็นอีก
เมื่อคืนนี้ต้องยกเลิกภารกิจการค้นหา

คือเจ้าหน้าที่คาดว่าจากความแรงของน้ำเนี่ย
ถ้าตามข้อมูลจากเพื่อนแล้วก็คลิปที่ท่านผู้ชมเห็นตอนแรกเนี่ย
คือยังไม่เจอตอนเช้าอะนะ
ก็ตามหลักแล้วก็ถือว่ายังเป็นผู้สูญหายอยู่

แต่เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยกันหานะครับ
คือเด็กคนนึงที่เป็นวัยรุ่นชายคนนี้จะโตกว่าเพื่อนหน่อยอายุยี่สิบปี

บอกว่าเมื่อวานนี้น้องที่หายไปไปทำงานหักข้าวโพด
แล้วคันเนื้อคันตัว เพื่อนก็เลยชวนกันไปเล่นน้ำกันไหมล่ะ
งั้นไปเล่นน้ำกันที่แม่น้ำโขง
แล้วก็ไม่คาดคิดว่ามันจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้น
เพราะความจริงทุกคนก็คือเด็กริมน้ำโขง
ว่ายน้ำแข็งทุกคนอยู่กับน้ำมาตั้งแต่เด็ก
คือเพื่อนของน้องเขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุก็ไหว้ไป
ตั้งใจจะไปไหนจะไปจุดที่เป็นกองไม้อยู่กลางน้ำ
อยู่ห่างจากฝั่งประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ท่านผู้ชมดูคลิปตอนแรกนี่เห็นไหมฮะเนี่ย
เขาบอกห่างฝั่งแค่ร้อยเมตร
กำลังไหว้กันเป็นกลุ่มอยู่ดีน้องเอในวงกลมแดง
หลุดออกจากกลุ่ม แล้วไหลไปเนี่ยไหลไปอย่างนี้เลย ค่ะ
แล้วไหลห่างเพื่อนไปเรื่อยเพื่อนก็พยายามจะไหว้ตามไปดึงตัว
แต่ไม่รู้ยังไงฮะเหมือนกับน้องเนี่ย
คือมันเหมือนกับมีร่องน้ำหลากหรือว่ากระแสน้ำวนเนี่ย
มันดูดเข้าไปเลย แล้วก็ จมลงไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน
เพื่อนบอกไม่รู้จะช่วยยังไงจริงไปไม่ถึง ไม่ทัน
คือน้องเอนี่เป็นเด็กที่น่าสงสารมากนะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อนบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเลิกกันก็อยู่กับยาย
น้องก็เป็นเด็กสู้ชีวิตเป็นนักกีฬาเรือพายของโรงเรียน
วันนี้เนี่ยเป็นวันสอบปลายภาคก่อนจะปิดเทอมใหญ่ด้วยนะ
แต่ก็มาเกิดเรื่องเศร้าซะก่อนเมื่อวานนี้ก็เนี่ยฮะ

นี่นะฮะคือนักกีฬาเรือพายนะ

เขาก็เหมือนกับเออเขาว่ายน้ำเก่งเขาอยู่กับแม่น้ำโขงมา
เพราะฉะนั้นอย่าประมาทเลยนะฮะน้องคือไปเนี่ยฟื้อไปเลยเพื่อนบอกตามไม่ทันเลยฮะ นี่ยังไม่เจอร่างนะฮะ อันตรายจริงๆค่ะ ค่ะ